ส่วนใครที่ซื้อสลักกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะ
แล้วก็ลุ้นงวดที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
เมษายนต้องบอกเลยว่า

ลุ้นนานขึ้นลุ้นไปจนถึงนู่นเลย

ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้
มีผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปร้องที่กองสลากนะคะบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ

ขายไม่ได้เลยขายยากมาก
เขาเดือดร้อนมากเลื่อนการออกรางวัลได้ไหม
ทางบอร์ดสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยประชุมกัน

เลื่อนออกไปนะคะเลื่อนสองงวดเลย
ก็คือจะไปออกรางวัลอีกทีคือสองพฤษภาคม
เดี๋ยวลองฟังโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะถ้าคนขายหนึ่งคนที่เดินเร่
เกิดติดเชื้อและในช่วงหกวันนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันอันตราย

เป็นช่วงของการแพร่กระจายที่สูงมากที่สุดช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ
ถ้าคนขายเดินเร่ไปขายและพบปากผู้คนจำนวนมาก

สำนักงานสลากกินแบ่งเลยตัดสินใจด้วยประโยชน์ของประเทศเป็นตัวตั้ง
เพื่อลดความเสี่ยงในการเพิ่มอัตราการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า
นอกจากจะช่วยผู้ขายสลากินแบ่งรัฐบาลที่ขายยากจริงแล้วก็เดือดร้อน
ก็ป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ดังนั้นลอตเตอรี่ที่คุณซื้อเอาไว้เก็บไว้ก่อน

ไว้ก่อนค่ะไปลุ้นสองพฤษภาคมเลย
เพราะว่างวดอื่นที่ข้ามไปสองงวดนะคะเขาไม่ขายแล้วนะคะ

ถ้าท่านไปเจอก็คือของงวดนี้ของงวดนี้เท่านั้น
แต่ไปออกสองพฤษภาคมใช่ใช่เท่านั้นแหละอืม

แต่ส่วนหนึ่งคือเขาเป็นห่วงเรื่องการมาซื้อมาขายกันนี่แหละ

มาใกล้ชิดกันเจอเจอกันแล้วก็การแพร่เชื้อเนี่ยมันระวังกันลำบากนะครับ
ก็เอาง่ายนะครับทุกผู้ชมครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน
และสิบหกเมษายนสองห้าหกสาม สองงวดนี้นะครับ
ก็จะ ไม่มีนะฮะ

ท่านคืองวดหนึ่งเมษายน
ซึ่งจะไปออกสองพฤษภาคมนะฮะ
แต่สิบหกเมษายนตรงนี้เขาก็ข้ามไปนะฮะ

เพราะว่าหนึ่งพฤษภาคมตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ
ไม่ได้ออกนะฮะ
ผู้ที่ซื้อสลากงวดหนึ่งเมษายนท่านเก็บเอาไว้นะครับ
เอาไปตรวจสองพฤษภาคมนะครับ
เมษายนกับสองพฤษภาคม

งวดนี้ข้ามไปเลยเว้นวักไปเลยนะครับ

ท่านก็ขายงวดที่มีอยู่ในมือคืองวดที่จะออกหนึ่งเมษายน
แต่ว่าข้ามไปออกสองพฤษภาคม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องดูสถานการณ์เรื่องโควิดสิบเก้าด้วย
ไปถึงวันนั้นถ้าดีขึ้นราบรื่นขึ้น

ส่วนธนาคารออมสินค่ะออกมายืนยันว่ายังออกรางวัลสลากออมสินพิเศษห้าปี
งวดวันที่หนึ่งเมษายนเหมือนเดิมนะคะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือทกศบอกว่า
ขอเลื่อนการออกรางวัลสลากออมสินทวีสินทุกชุด
จากเดิม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเป็น สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือทอศอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ค่ะ
เบื้องต้นถ้าไม่ติดข้อจำกัดเรื่องของข้อกฎหมายในการออกพรกรฉุกเฉิน
ก็จะออกรางวัลงวด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ตามปกตินะคะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทกศและทอศนะคะ
วันนี้พอมีเรื่องของการเลื่อนไปออกสองพฤษภาคมเนี่ย
เราก็เลยไปสอบถามความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
ในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายด้าน เหรอคะ?

เอาผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการขายก่อน
พ่อค้าสลากนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวฟังนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรนะฮะ
ช่วงนี้มันมีวิกฤตเป็นเหตุสุวิสัยจริงครับ
ก็ต้องทำไปตามเกมที่กองเขาประชุม
และส่วนผู้ที่ผู้ขายและก็ผู้ผู้ซื้อก็อาจจะมีผลกระทบแตกต่างกันไปครับ
ถ้าหากว่ามันภาวะอย่างนี้มันก็เลื่อนก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าเราไม่ได้ไม่เสียก็ไม่เป็นไรก็ยังพออยู่ได้
แต่ถ้าหากว่าไม่เลื่อนถ้าหากว่าขายแล้วขายไม่ได้ขาดทุน
แล้วงวดหน้าก็ไม่มีทุนไปเอามันก็ลำบากเหมือนกัน
ให้เขาเลื่อนไปก็ดีเหมือนกัน ดีมากสำหรับคนขายนะ

อย่างแม่ค้าเองเนี่ยถ้าให้ขายต่อไปก็ไม่ใช่ว่าจะขายหมด
ทุกคนก็ติดลบแน่นอน แต่ถ้าให้หยุดขายทันทีเพราะเขาไม่มีที่ขาย
อย่างเช่นพวกห้างหรืออะไรพวกตามห้างซึ่งปิดไปแล้ว
ตามร้านตามตลาดซึ่งปิดไปแล้วเนี่ยเขายิ่งกว่าติดลบ
คือเงินทุนทั้งหมดที่เขามีอาจจะต้องหายไปเลย
เขาอาจจะไม่มีทุนที่จะประกอบอาชีพต่อในงวดหน้าเลย
เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ค้าเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ สำหรับคน
แต่สำหรับคนซื้อเนี่ยก็ต้องก็มีผลกระทบ
คือซื้อไว้ก็ยังไม่ได้รางวัลในงวดนี้
จะต้องถือว่าอีกเดือนหนึ่งก็ถือว่าได้รับผลกระทบ

ถ้ามันเหลือก็คืออย่างที่บอกความรับผิดชอบของเรา
มันจะเหลือมากเหลือน้อยเราต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อมาขาย
แต่ณก่อนที่จะออกก่อนอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ทางตลาดมีคำสั่งมาให้เราหยุดขายเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเลย
หวยเราจะต้องแบบแย่แย่มากเลยเพราะว่ามันมันไม่ใช่เงินก้อนเล็กอะ
มันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับทุกครอบครัวเลยที่ขาย
เพราะหวยมันไม่ใช่ถูกแต่ละใบเล่มนึงก็ต้องอย่างน้อยก็แปดพันแล้ว
อันนี้ผู้ค้านะฮะส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อเราก็ถามมาหลายคน
ชอบจังเลยผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อ
คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ซื้อรายใหญ่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
เดี๋ยวฟังหน่อยนะครับว่าพี่มนต์สิทธิ์ว่ายังไงบ้าง
ครับผมผมก็ภาวนาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าภาวนาว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไม่ใช่นะ
ภาวนาว่าขออย่าได้เลื่อนขออย่าได้ปิดกองสลากประมาณนั้น
แต่สรุปแล้วเลื่อนไปวันที่สองพฤษภาผมก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากจะให้ แฟนๆทุกคนนะครับ
แฟนเพลงแฟนหวยกันนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ
คนขายก็เห็นใจ คนซื้อก็เห็นใจ มิฉะนั้นก็เลื่อนก็ดีแล้วล่ะนะครับ
เพราะว่าจะได้เก็บวันที่หนึ่งเมษาไปลุ้นวันที่สองพฤษภาก็แล้วกันนะครับ
โอเคนะครับ เห็นใจทุกคนนะครับ อยู่บ้านนะครับ
ช่วงนี้โควิด สิบเก้า มาแรงนะครับ อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน
อยู่กับครอบครัวดีกว่านะครับ
การเลื่อนวันประกาศผลรางวัลออกไปนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและก็เหมาะสมมากในขณะนี้นะคะ
เพราะว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์กับคนส่วนใหญ่ในเรื่องของสุขภาพค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของดาวอังคารนะคะ
จะมีการย้ายราศีไปนะคะในวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ซึ่งดาวอังคารนั้นเป็นดาวที่มีความรุนแรงนะคะ
ถ้าดาวอังคารเนี่ยมีการย้ายราศีออกไปนะคะ
สถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เนี่ย
จะมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ค่ะ
แล้วก็ในวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะ เราจะได้มีการเสี่ยงดวงอย่างสบายใจนะคะ อ่า คนสุดท้ายนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของเรา หมอไก่ นะฮะอ่าก็ทุกคนก็เข้าใจแหละครับใน สถานการณ์แบบนี้ก็ต้องช่วยกัน นะฮะ อืมค่ะ ด้าน ตัวเลขต่าง ๆค่ะอืม จริงๆดิฉันก็โอ้แจ็คพอตจริงๆปกติไม่ซื้องวด